ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าต่อเนื่องหน่อยนะครับหลังจากเกิดเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับตอน สิบเอ็ดนาฬิกาที่คอนโดแห่งหนึ่งในซอยศรีบุญเรืองสองเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ
ก็อย่างที่ตามข่าวกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะ ค่ะ ในจ่ายในจ่ายนี่เป็นคนก่อเหตุนะฮะ
ทำร้ายป้าแดงนะครับหรือว่านางสาวจิตราอายุห้าสิบเก้าปี ค่ะ
จนเสียชีวิตนะครับนี่เป็นวงจรปิดนะฮะตอนที่ป้าแดงเนี่ย
แกเดินไปหน้าห้องพักของนายจ่ายหรือว่านายขจรเดชจำบาทองอายุยี่สิบสามปี ค่ะ
นะ จากนั้นไม่กี่นาทีจ่ายนี่เดินออกมาจากห้องพัก
แล้วมาพูดอะไรบางอย่างกับป้าแดงก่อนลงมือทำร้ายป้าแดงจนล้มลง
นี่จ่ายนะฮะ นี่ป้าแดงนะครับ พอป้าแดงแกล้มลงในจ่ายก็เข้าไป
ค้อนเนี่ยกระหน่ำทุบตีป้าแดง หลายครั้ง ทุบเสร็จนี่ยังเดินไปบอกชาวบ้านในคอนโดนะ
เนี่ยค้อนในมือเนี่ย บอกฆ่าคนตายแล้ว
แล้วกลับไปในห้องตัวเองไปหยิบค้อนตันมาอีกอันหนึ่ง รอบนี้มาทุบศีรษะป้าแดง ค่ะ
แบบไม่ยั้งมือนะฮะแล้วลากศพป้าแดง คือ มันเห็นพฤติการชัดเจนนะคะ
คือไม่เห็นของอะแต่พฤติการท่าทางมันเห็นเลยว่าเขากำลังเงื้อมือแล้วก็ทุบลงไป
นี่คือตอนลากร่างมานะคะ โอ้โหดูสิฮะคือทุบไปแล้วนะฮะ
ทุบศีรษะไปแล้วลากร่างป้าแดงมานอนข้างรถที่จอดรถแถวนี้ฮะ
แล้วเอามีดแทงซ้ำป้าแดงเอามีดเฉือนอวัยวะเพศป้าแดงอีก
คือเห็นเห็นรอยคราบเลือดที่ถูกลากมาเลยอะค่ะ กลางวันแสกนะ
เนี่ยแล้วโอ้โห แล้วผู้คนก็อยู่แถวนั้นเต็มไปหมดไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยครับ
เพราะตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับจ่ายนี่แบบคลั่งไปแล้ว คนปกติใครเขาทำกันนะคะ
แบบเนี้ย แล้วมีมีดมีอาวุธแบบมีค้อนมีเคิร์น ดูสิฮะทุกผู้ชมครับ
สะเทือนขวัญเหลือเกินนะฮะมีกล้องวงจรปิดในอาคารที่เกิดเหตุนะครับ
เก้านาฬิกาเก้านาทีเมื่อวานนี้ก่อนที่ในจ่ายจะทำร้ายป้าแดงจนเสียชีวิต
นี่ฮะถอดเสื้อใส่กางเกงตัวเดียว เดินอยู่แถวอาคารที่เกิดเหตุนะครับ
ศรีบุญเรืองสองเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ
แล้วมันเหมือนกับ มันจะมีช่วงที่เหมือนกับป้าแดงเนี่ย
ไปทำอะไรบางอย่างแถวแถวหน้าผากในจ่ายนี่จังหวะ
เอื้อมมือไปตรงนั้นนะฮะ นี่อย่างนี้นะฮะ ค่ะ

เคาะแตะเหรอรูปหัวเหรอหรือยังไงแตะ
แต่มันไม่ใช่ทำร้ายแน่นอนนะอย่างนี้นะ

คือก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะฮะ
จากนั้นเก้านาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ
แดงก็ลุกจากที่นั่งตรงนี้นะครับ

นี่แกก็เดินไม่ค่อยไหวนะป้าแดงอะนะเห็นไหม
แล้วก็ไปมีปัญหาอะไรกันที่หน้าคอนโด
ก็ไม่รู้ตรงที่จอดรถนะครับ
แล้วในจ่ายก็ทำร้ายร่างกายป้าแดงจนเสียชีวิต

ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมาถึงที่เกิดเหตุ

เพราะว่าในจ่ายก็คลั่งอยู่แถวนั้นไม่ได้ไปไหนนะครับ
ก็คุมตัวไปที่สพสำรงเหนือนะฮะ

คือลักษณะเลือดเป็นจุดๆแบบเลือดกระเซ็นอะ นี่ฮะ คือในจ่ายถูกคุมตัวเนี่ยนะฮะ ไปที่โรงพักผู้สื่อข่าวของเราก็
ตามตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะก็ไปเจอในห้องพักของในจ่ายเนี่ย
เต็มไปด้วยอุปกรณ์ช่าง นะฮะ มีไม้อัดนะไฟแช็กยาเส้นขวดเหล้าขาว
กระป๋องเบียร์ วางบนโต๊ะเต็มไปหมดใต้โต๊ะมีพวกขวดน้ำหวาน ที่ดื่ม
หมดแล้วนะฮะจากการสอบปากคำเนี่ยในจ่ายอ้างว่าก่อนเกิดเหตุเพิ่ง
นอนลงมาจากห้องมาเจอป้าแดงนั่งดื่มเหล้าอยู่ส่งเสียงดังเอะอะ
โวยวาย ก็เลยไล่ให้ไปดื่มเหล้าที่อื่นแต่ป้าแดงเนี่ยมาขอบุหรี่สูบ
ก็ให้บุหรี่ไป พอให้บุหรี่ไปแล้ว บอกให้ป้าแดงไปดื่มเหล้าที่อื่นแต่
กลับถูกป้าแดงต่อว่าพูดจาไม่เข้าหูเลยหยิบค้อนฟาดหัว
กันไปสองทีแล้วก็ตีซ้ำด้วยค้อนแบบไม่ยั้งอีกก่อนจะใช้
มีดแทงจนเสียชีวิตอันนี้ในจ่ายบอกว่าอย่างนี้นะ

เขาแก่แล้วนะหรือโมโหมากเลย

นี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา

ระหว่างที่คุมตัวไปคุณสุชาดาก็พยายามถาม
เกี่ยวกับสาเหตุที่ไปทำร้ายป้าแดงแกขนาดนี้

ไปเฉือนอวัยวเพศอีกใช่ไหม
ในจ่ายนี่ฮะคุณสุชาดาก็ถามว่าอยากขอโทษป้าแดง
อยากขอโทษครอบครัวป้าแดงบ้างไหม
จ่ายนี่ทำหน้าเมินเฉยนิ่งไม่สนใจอะไรนะครับ

จากการสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ยในจ่ายอ้างว่า
โมโหที่ป้าแดงมานั่งกินเหล้าหน้าห้อง
ซึ่งที่ต้องฆ่าเพราะว่ามาบุกรุกบ้านด้วย
แล้วยอมรับว่าเพิ่งปลดประจำการทหารมา

แต่อ้างว่าไม่ได้เสพยาเสพติด
ตำรวจก็เอาตัวไปตรวจหาสารเสพติดนะครับ
ไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะฮะ
แต่จะเข้าข่ายมีอาการทางจิตหรือไม่เนี่ย
เดี๋ยวต้องรอการเช็คประวัติกับทางครอบครัวของในจ่ายก่อน
ว่ามีประวัติการรักษาอาการทางจิตไหม
แต่หลายคนบอกถ้ามีประวัติเป็นทหารได้ยังไง
เขาต้องตรวจเรื่องสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตก่อนหรือเปล่า

เรื่องต้นตอนนี้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
คุมตัวไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับ

ทั้งเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับ

คือไม่ใช่แค่ฆ่าพี่อุ๋ยนี่มันฆ่าแบบโหดเยี่ยมอะค่ะ
แล้วอ้างว่าป้าแดงก็ไปบุกรุกห้องอะไรพวกนี้นะฮะ
อันนี้คำกล่าวอ้างผู้ก่อเหตุนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้นะฮะที่จุดเกิดเหตุลูกสาวกับลูกชายของป้าแดงนะครับ
วันนี้ก็มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของแม่นะครับ

ที่ขาดไม่ได้ลูกบอกต้องเอาเหล้าขาวกับบุหรี่มาด้วย
พ่อแม่ตอนมีชีวิตแม่ก็ชอบนะ
ก็พยายามเรียกชื่อแม่ให้กลับบ้าน

คือระหว่างที่ทำพิธีอันนี้ความเชื่อนะขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ

แกสื่อได้ถึงดวงวิญญาณของแม่
ว่าแม่เนี่ยยังโกรธแค้นอยู่
นี่จังหวะทำพิธีอยู่เนี่ยจะลินเหล้าให้แม่หรืออะไรก็แล้ว

มือไม้สั่นไปหมดเหมือนกับแม่เนี่ยยังโกรธแค้นแล้วไม่ยอมไป
สุดท้ายเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง
ลูกสาวของป้าแดง เลยบอกเอางี้
คือแม่เนี่ยชอบดื่มเหล้าจริง
แต่แม่ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะ
ที่ในจ่ายจะอ้างว่าแม่เมาเสียงดังหรือบุกรุกในบ้านในจ่าย

หรือถ้าบอกแม่ไปขอบุหรี่แล้วรบกวนเนี่ย
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องมาฆ่าแม่ตายขนาดนี้เลยเหรอ
พอรู้ข่าวก็รีบมาจากลำปางเพื่อมาดูแม่
มาถึงเห็นสภาพศพแม่เนี่ยมันเละไปหมดรับไม่ไหวจริง
แม่นะก็คือหนูรักแม่ของหนูค่ะหนูกับน้องรักแม่ ถึง
จะเป็นยังไงหนูก็รักแม่ของหนู
ทีนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะระหว่างทำพิธีเส้นดวงวิญญาณของป้าแดงเนี่ย

ขาวให้ป้าแดงแล้วลูกแบบเหมือนแบบสื่อได้ว่าแม่เนี่ยไม่ยอม
แม่ไม่ยอมไปวัดแม่ยังแค้นอยู่
เลยนี่ฮะเลยต้องให้ป้านาง เป็นเพื่อนสนิทป้าแดง ป้านางเป็น อ๋อ

มาชวนป้าแดงกงเล่าหน่อย
สูบบุหรี่หน่อยจะได้สื่อสารกับวิญญาณป้าแดง

ป้านางก็นี่ฮะแกทำ
ไปทำมาทำพิธีไปทำพิธีมา อันนี้แกไม่ได้เมาไม่ได้อะไรนะ อยู่ดีแกสั่น
เหมือนมีวิญญาณป้าแดงพยายามจะเข้าร่าง

แกบอกแกพยายามจะช่วยช่วยไม่ไหวจริง

ขึ้นมานะฮะ นี่ต้องให้ป้านางแกต้องหยิบขึ้นมาเนี่ย
แล้วถึงจะนิ่งฮะนิ่งแล้วถึง ดื่มเหล้าขาวจนหมดขวด
แล้วก็เชิญดวงวิญญาณป้าแดงเนี่ยออกจากจุดเกิดเหตุไปวัดได้
มาก็มาเลยเข้าเลยจะได้ไปเอายกชนก่อน
กลับไปเด้อ ไม่ไปไปไปไป บ่ต้องอยู่หมองนี่ดอก เอาไง อ่า
หม่องนี่มันบ่ดีเนาะนะยายแดง ไป คืน เออบอกว่า โอ้ ตามโมตตา
สามจบ ทันอะไรเราใส่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
พุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมา
พุทธะด้วยบุญบารมีของลูกจานเชิญพ่อปู่ทั้งร้อยแปดพ่อฤาษีทั้งร้อยแปด
จงปลดปล่อยดวงวิญญาณดวงนี้ด้วยเถิด อ่าบอกเขา บอกเขา สาธุ ไปยายแดงไปกันเถอะ อ่า
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ สุดท้ายเนี่ยทางครอบครัวก็เชื่อว่าป้าแดงก็ไปที่วัดละ ตั้ง
เพ็ญกุศลศพที่วัดด่านสำโรงนะครับท่านผู้ชมครับตอนไปถึงวัดป้านางก็ยังมีอาการ
อยู่นะฮะ เหมือนกับพยายามจะสื่อสาร เหมือนกับ มีใครพยายามจะเข้าร่าง พูดอะไร
มาแบบจับใจความไม่ได้นะฮะญาติญาติบอกว่าจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพป้าแดงเนี่ยสาม
คืนนะครับ จากนั้นจะชาปนกิจนะฮะ ขณะเดียวกันทางฝั่งของผู้ก่อเหตุ ยังไม่มีครอบครัว
ญาติพี่น้องของในจ่ายเนี่ยติดต่อมายังครอบครัว
ของทางป้าแดงที่เสียชีวิตเลย นี่เอาละเดี๋ยวก็ดูความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้กันต่อไปก็แล้วกัน อืม